กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการในช่วงป่วนสนามผมถือลูกบอลอยู่

โอ้ย บ้า บอเข้า แล้ว
ว่าดูกีฬาอยู่นั่นแหละ เก่งอะ

แล้ว
ที่ผมจะไปปวดสนามคุณผู้ชมครับผมจะไปที่อ่า
นาเมนต์ล่าสุดของการแข่งขันวอเล็กบอลชายครับ
จะให้ดูทั้งหมดเลยนะครับว่าระหว่างการแข่งเป็นยังไง
การเซ็ตผมนะฮะตั้งแต่การเซ็ ตผมของ นักกีฬา อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักกีฬามี
เดี๋ยวนี้มีเซ็ตผมเหรอ โอ้ยเหมือนนักบอลไงเขาก็เซ็ตผมต้องเซ็ตผม
นักวอลเลย์เขาก็ ห้ามแพ้ ต้องดูดี ตลอดครับผมเพราะเรามีการถ่ายทอดสด
เหมือน นักวอลเลย์หญิงเขา ยังเขียนคิ้วอะไรอย่างงี้ ไง มีนักมี นักกีฬาประเภทหนึ่ง อืม
เขาจะไม่ต้องเซ็ตผมหรืออะไรเลย นะฮะทำไมครับเพราะว่าผมสั้นอยู่แล้ว
พี่ ระบำใต้น้ำเขายังเซ็ตผมเลยพี่หอย
เขาจะมีแบบเจลใส่กันน้ำ โรคจิตและ
เพราะอันนั้นเราต้องการความสวยงาม ไม่เอาไม่เอาสวยงาม
วันนี้เอาหล่อล่ำ ให้ให้ น้องเขาหน่อยวันนี้จัดหล่เอา หล่อ
จัดให้เหงื่อไหลเท่ๆเลยนะครับ

ลูกที่ความทุ่มเทสไลด์ตัวลงไปกับพื้น
แล้วก็จะมีน้องๆที่ทำหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยของสนาม

เพราะว่าจะเป็นเป็นการทำให้เกิดแรงบันดาลใจ
ให้เยาวชนเด็กๆเข้ามาเห็นนักกีฬาเล่นก็เกิดแรงบันดาลใจ

เมื่อไหร่เธอจะพาเขาไปดูสักที
เอาไปดูกันเลยครับกับป่วนสนาม

จะขอพาไปดูมหากรรมกีฬาแห่งการ
ตบ ตบ และก็ตบเพื่อชาติ

ที่ศูนย์กีฬาเทศบาลจังหวัดนครปฐม

แน่นอนล่ะครับว่าทัวร์นาเมนต์สุดยิ่งใหญ่แบบนี้
ทีมวอเล็กบอลชายจากชาติต่างในเอเชีย
ให้ความสนใจและเข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างคับข้างกันเลยทีเดียว
แม่ทำเอาบรรดาแฟนกีฬาสาวๆกรี๊ดกราดยูเยี่ยว
ที่จะได้ยนต์ชมนักวอเล็กบอลหนุ่มแบบใกล้ชิด

ไม่ว่าจะเป็นหล่อเข้มขาวตี

หรือหล่อสไตล์แบบฝรั่งตาน้ำข้าวโอ้โห
หรือจะหล่อเนี๊ยบแบบพี่ไทยบ้านเราเนี่ย
ก็มีมาให้สาวเลือกแทะโลมทั้งสายตา
ได้ตามอัธยาศัยเลยล่ะครับ
คุยมาสักขนาดนี้เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้
งั้นลองไปส่องความหล่อของนักวอเล็กบอลทีมชาติไทยของเราดูก็ได้
ไม่ว่าจะกระโดดตบลูกยางท่าไหน

โอ้โหเสียวฟันเลยทีเดียว
ผมก็ยังอยู่ทรงเหมือนเพิ่งออกจากบ้าน
เป๊ะไม่กระดิกแม้แต่นิดเดียว
ทำได้ยังไงล่ะเนี่ยเอ้าโรนัลโดยังอายเลย

ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แล้วก็แบบนี้โอ้โห

เอาหมอนกับผ้าห่มไหมครับพี่
และทุกครั้งที่มีการแลนดิ้งของนักกีฬาแบบนี้
ก็จะมีเจ้าหน้าที่สนามน้องหนู
เข้ามาคอยทาถูทาถู
ไม่ใช่ยามองปะโถ
เข้ามาปัดกวาดเช็ดถูพื้นสนาม
จนเอี่ยมอ่องอรไทยกันเลยทีเดียว

ที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักกีฬาของเรา
จึงขอยกย่องพวกเธอเหล่านี้
ให้เป็นนางเอกแห่งสนามนี้กันไปเลย

วันหลังน่าจะให้น้องคนนั้นอะบางขุนทศอะ
เขา เอากระจกไปด้วย

น่ารักมากเลยเนอะ ดีมาก
แข็งมากจ้างเถอะค่ะจ้างฟรี ครับผมแต่

คุณเคยเป็นนักกีฬาเก่าใช่ไหม

เดี่ยวสุริยันของเราเนี่ย จะเป็นการสอนทริคของวอลเล่แบบ สุริยนต์

เซ็ตยังไงให้เสียงไม่ดังฟรึบ เดี๋ยว
เซตที่ดีเนี่ยมันมันต้องต้องใช้เวลาพอสมควร
ว่าพอเซ็ตเสร็จเนี่ยเราต้องยอมด้วย

ผมเอ่อพิชชี่ผมขอข้ามโต๊ะไปเตะปากมันแป๊บนึงครับ

ทำไมปุ๊บเราต้องแบะเอาเอาผายมือ

เราจะแบบอย่างนี้แล้วก็ อย่างเงี้ย

ปั๊กปั๊กปั๊กเกี่ยวไว้แล้วอย่างนี้

เดินก็ไม่แตก อ้าวแล้ว

ต้องมีเทคนิคต้องเก่งเลย
การเซ็ตเนี่ยจะใช้มือสองข้าง
โดยเฉพาะสามนิ้วนี้จะเป็นสามนิ้วหลัก
นะในการ แล้วแล้วใช้สามนิ้วอื่นไม่ได้เหรออย่างเงี้ย

ความความรักแตกแตกหักแน่นอนเลย

อย่างนี้ก็ได้นะ

เหลือ

ตบให้พี่หอยบล็อก เอาพี่ตบเอายังเอายัง เดี๋ยวตบเดี๋ยวเราตบ ไป นี่ นี่ ไปไปไปไป โอ้วันนี้ได้รับความรู้มาก

เป็น under set box ครับ

หน้านะครับหอยชี้เป้ามาดูกันว่าเราจะ
ชี้เป้าอะไรพักกันสักครู่ครับ ผมมีเรื่องของการแข่ง

ผ่านตรงนี้ พี่หอย พี่หอยพี่หอยพี่หอยพี่หอย ขึ้นไป